คุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่กันหน่อยมีข่าวดีแล้วนะครับ
ป้าพรที่ออกไปหาเห็ดหายออกจากบ้านไปห้าหกวัน
ล่าสุดเจอแล้วเมื่อเช้านี้นะอิดโรยนิดหน่อย
แต่ว่าร่างกายยังคงแข็งแรงดีป้าพรก็บอกว่า
เหนื่อยไหนก็นอนนั่นอาศัยเก็บของป่าผลไม้ป่ากินกันไป
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยว่าทำไมถึงหลงเดี๋ยวรออาการของป้าพรดีขึ้นก่อน

ความคืบหน้าในการติดตามหาตัวนางอำพรตาคำหรือว่าป้าพรยายพรเนี่ยแหละครับอายุหกสิบเก้าปี
เป็นชาวตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
คุณป้าเองก็เดินเข้าไปในป่านะครับไปเก็บเห็ดไปหาของป่าที่ป่า
ห้วยป่าไร่ที่หย่อมบ้านปางบงแล้วก็เกิดหายตัวไป
ตั้งแต่เย็นของวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกัน
ระดมกำลังออกติดตามหาตัวตั้งแต่หายตัวไปเลยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีข่าวดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่เกาะติดอยู่นะครับ
ได้รับการยืนยันจากนายภูพิชิตช่วยบำรุงครับ
เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานนาบอกว่า
ตีห้าครึ่งของวันนี้ครับพบตัวยายพรแล้วครับ
ที่บริเวณป่าห้วยตองหนามเขตติดต่อระหว่างท้องที่ของ
บ้านป่าห้ากับบ้านหลวงนะในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลันนาครับ
ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นก็อาการอิดโรยเล็กน้อย
แต่สุขภาพของป้ายังคงแข็งแรงปกติดีนะครับ
พรหรือว่ายายพรเนี่ยบอกว่าก็ออกไปหาของป่าตามปกตินะฮะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนเดินไปเรื่อยตามลำห้วยต่าง
เหนื่อยก็พักตามคนต้นไม้ใหญ่นะฮะอาศัยเก็บผลไม้ป่ากินเพื่อยังชีพกันไป
การพบยายพรในครั้งนี้สร้างความดีใจให้กับทีมค้นหาเป็นอย่างมาก
ญาติครอบครัวโดยเฉพาะสามีล่ะครับ
คุณตารัฐบอกว่าโอ้ยอยู่กันมาสามสิบสี่สิบปีไม่เคยห่างกันเลย
วันนี้คุณตารัฐมีรอยยิ้มขึ้นมาแล้วนะครับ
สาเหตุของการหลงป่าเนี่ยป้าพรยังไม่ได้บอกอะไรเดี๋ยวรอระหว่างการซักถามก่อน
ขอให้ป้าพรเขาพักกันก่อนอาการดีขึ้นเดี๋ยวก็จะถามว่าทำไมถึงหลงเข้าไปนะฮะ
ช่วงสายที่ผ่านมาครับคุณตารัฐนะสามีของคุณป้าเอง
ก็พาลูกหลานไปรับตัวคุณยายพรหรือพระพรเนี่ย
แล้วก็พาไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรียกขวัญกลับคืนมาให้คุ้มครองนะครับ
ตลอดการค้นหานะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำทุกวิถีทางนะครับ
ระดมกำลังอาสาสมัครชาวบ้าน
เมื่อวานก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีขอขมา
เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางเปิดป่าตามความเชื่อ
เพื่อขอให้เจอตัวของยายพรเร็วที่สุด
ก็มีพระครูวรวรรณวิวัฒน์เจ้าคณะตำบลหลงขอด
แล้วก็ประธานกลุ่มคนพร้าวรักป่า
พร้อมด้วยพระครูปรีชาพิวัฒน์
เป็นประธานศูนย์กู้ชีพพระวังหิน
ก็ร่วมกันทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อขอให้เปิดป่าตามความเชื่อ

ทำไปเมื่อวานเช้าวันนี้โชคดีเจอเลยครับ
เขาก็เชื่อกันว่าโอ้โหสงสัยเจ้าป่าเจ้าเขา

เมื่อเช้าเข้าไปเจอเลยตอนตีห้า๓๐

แต่ว่าก็อิดโรยเล็กน้อยตามที่รายงานกันไป
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวรอนักข่าวไปสักถามก่อน
เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าก็จะบอกให้อีกฝั่ง